มาดูเรื่องของการช่วยเหลือช่วยเหลือสัตว์กันหน่อยนะคะ

เขาพลัดตกลงไปในบ่อขี้หมูความลึกห้าเมตรด้วยกัน

หน้าที่กู้ภัยก็พยายามช่วยเหลือนะคะ
แต่ว่ามันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแหละ

แต่สุดท้ายค่ะถือว่าโชคดีนะคะช่วยได้สำเร็จนะคะ
วัวเพศเมียตัวนี้อายุประมาณหกถึงเจ็ดปี
เขายืนรอกระพริบตาปริบแบบนี้นะคะ

สภาพก็คือจะเป็นโครนลึกประมาณห้าเมตร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตำบลบ้านตั้มจังหวัดพยาว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้รถเครนค่ะ
ผูกเชือกคล้องเจ้าวัวตัวนี้ดึงออกมาจากบ่อ
ใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะช่วยขึ้นมาได้
แต่วัวเขาอยู่ในสภาพอิดโรยเพราะว่ายืนอยู่นานแล้วนะคะ
เจ้าของวัวเล่าบอกปล่อยวัวหากินอยู่แถวนี้
เมื่อออกมาพบว่าวัวตกลงไปในบ่อขี้หมู
ตอนแรกก็พยายามใช้ทุกวิถีทางเนี่ยดึงขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยวัว
เป็นควายกระทิงเป็นควายกระทิงเพศผู้อายุสิบปีเนี่ยนะคะ
กำลังยืนจ้องมองแบบไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร
ยืนอยู่กลางแบบนี้กลางทุ่งแบบนี้เลยนะคะ
ก่อนที่จะไล่ควิดนายอ่ำซึ่งเป็นเจ้าของ
จนล้มกลิ้งอยู่ในแปลงนาข้าวของตัวเอง
แล้วก็จะเห็นภาพจะเป็นมุมตรงนู้นนะคะ
มีชาวบ้านเนี่ยมายืนมุงดูกันเต็มไปหมดเลย ชาวบ้านเห็นแบบนี้รีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือ และรีบนำตัวในอ่ำส่งโรงพยาบาลในอ่ำก็มีอาการศีรษะแตกแล้วก็ร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งนะคะใน
ซึ่งเป็นเจ้าของควายกระทิงตัวนี้บอกว่า
เห็นควายกระทิงเกิดอาการตื่นคน
ก็พยายามจะเข้าไปเพราะว่าเป็นเจ้าของไงครับ
พยายามจะเอามือไปลูบหัวเขา

แต่สุดท้ายนะคะเขาควิด
ถือว่าตัวเองเคราะห์ร้ายแต่ดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
ตอนนี้คงต้องดูแลด้วยความรักและความใกล้ชิดให้มากกว่านี้
รวมทั้งห้ามใครเข้ามาแห่ให้ควายกระทิงตัวนี้โกรธอีกค่ะ
ปิดท้ายกันที่เรื่องของงูเหลือม

เขานอนอยู่บนเสาเหล็กโครงหลังคากลางตลาด
โรงศรีเก่าในอำเภอบางปะกงฉะเชิงเศร้า

กู้ภัยก็ต้องประสานขอรถกระเช้าขึ้นไป
ใช้บ่วงเชือกจับงูเหลือมลงมาใส่ถุงปุ๋ย
สูงไหมล่ะคะสูงมากนะคะ
ตอนแรกถ้ามองภาพใกล้นี่เหมือนเป็นหลังคาธรรมดา

คนที่มาจับจ่ายซื้อของเงยหน้าขึ้นไปเห็น
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าตกใจกลัวค่ะ
หากงูเหลือมตกลงมาจะเป็นอันตรายกับคนในตลาดได้นะคะ